โอ้โห อากาศดีแบบนี้ขึ้นภูขึ้นดอยเที่ยวอุทยานแห่งชาติเหมาะมากๆค่ะ
และการแต่งตัววันนี้มาส่องสัตว์ค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ
รู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษรามาแล้วนะคะใครที่จะเตรียมท่องเที่ยวที่อุทยานแห่งชาติ
ก็จะมาส่องสัตว์แบบนี้แหละเมื่อสักครู่นี้เห็นกวางไปแล้วทีนี้มาเห็นกระทิง
หนูหนูไม่เอานะลูกอย่าทำแบบนั้นหนูอยู่ตรงนั้นนะเดี๋ยวรอพี่ก่อนนะ
ต้องดูเรื่องของสภาพอากาศเพราะเดี๋ยวจะต้องแพลนนะคะการท่องเที่ยวจะไปได้อีกนานแค่ไหน
เขาบอกว่าลมหนาวเดี๋ยวมันจะอุ่นขึ้นนะคะแต่ว่าตรวจสอบเรื่องของฝนก่อนค่ะ
วันนี้ณวันนี้ถ้าดูจากภาพถ่ายดาวเทียมโอ้โหฟ้าโปร่งโล่งสบายนะคะ
แทบจะไม่มีฝนเลยนะคะเห็นไหมคะพื้นที่ประเทศไทยเป็นสีเทาๆแบบนี้คือไม่มีลักษณะของเมฆฝนนั่นเองค่ะ
ส่วนฝนที่เขาหายไปเพราะว่าลมหนาวเนี่ยถอยร่นไปเองนะคะแล้วมาตรวจสอบเรื่องของฝนค่ะช่วงตามเวลาโอ้โหฝนไม่มีอีกแล้วอะ
นี่ก็ไม่เจออีกแล้วนะคะแต่ช่วงเที่ยงไปเนี่ยจะอาจจะเกิดฝนได้นะคะช่วงบริเวณริมฝั่งฝั่งของทะเลอันดามันเห็นไหมคะ
จะมีสีฟ้าเล็กน้อยแต่ก็อาจจะไม่มีฝนก็ได้นี่เป็นการคาดการณ์เบื้องต้นนะคะ
ลักษณะแบบนี้ค่ะ คลื่นคลื่นเขาจะกลับมาเล็กน้อยนะคะวันนี้อาจจะ ถ้าถ้าเห็นสีน้ำเงินแบบนี้นะคะ
ช่วงจังหวัดประจวบคีริขันธ์คลื่นอาจจะสูงประมาณสองเมตรก็ระมัดระวังหน่อยละกันนะคะ
ส่วนเรื่องของลมหนาวค่ะช่วงนี้เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเอาช่วงเช้าที่ผ่านมาก่อนกรุงเทพมหานคร ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส
รีบตักตวงไว้ให้ดีเพราะว่าหลังจากนี้ไปนะคะเส้น สองพัน
เขาจะพากันย้ายกลับไปถอยร่นกลับไปหลังวันที่สิบสี่ธันวาคมนี้
เพราะฉะนั้นอุณหภูมิจะอุ่นขึ้นทำให้เราอ้าวไม่ได้สัมผัสอากาศหนาวแล้วเหรอ
อุ่นขึ้นเล็กน้อยนะคะแต่ภาคเหนือภาคอีสานเขาก็ยังหนาวอยู่ดีนะคะ
แต่ภาคกลางร้อนตับแลบเลยค่ะเอานะวันนี้นะคะจะยังคงเห็นว่ามีเขียวอยู่นะคะ
คำว่าเขียวนี่คืออะไรคือลักษณะอากาศที่มันยังเย็นเล็กน้อยนะคะ
เราก็ยังคงสัมผัสได้อยู่ดีณวันนี้นะคะ
อากาศเย็นแบบนี้ทำอะไรดีนะ